ณเดชน์คูกิมิยะค่ะคุณค่ะ มองไกลยังรู้เลยว่าหล่อ
พูดแล้วเขินไส้บิดคุณผู้ชมค่ะ
เริ่มกันที่คนนี้ดีกว่าพี่ณเดชน์คนดีคนเดิมของเรานี่แหละ

ใครที่รอรูปคู่กับน้องยายารอรอรอไปก่อนนะจ๊ะ
โชว์ซิกแพคแน่นไปเลยนะคะ
ต้องบอกไว้ก่อนว่าดิฉันเนี่ยอิจฉาน้ำทะเล
อิจฉาปูอิจฉาปลาอิจฉาแมงกระพุนที่มันอยู่ตรงนั้น
ธรรมชาติที่อยู่รอบล้อมณเดชน์อยู่

ฉันอยากจะมุดลงไปใต้ทะเลเลยทีเดียว
มุดไปทำไมล่ะดูตาก็พอเนี่ย

อยากกระซิบบอกแม่แก้วว่าคราวหลังเนี่ย

อยากจะเห็นลอนสิบเอ็ดแบบแน่นนะคะ

ตามมาที่คนนี้คุณผู้ชมค่ะต่อเลยละกัน
ซิกแพคแน่นเหมือนกันนี่ พอสรัน

คนนี้เขามาสายดำน้ำเชอรี่นะคะ
โชว์รอยสักแบบนี้มันแบบแดดบอยนิดมันกล้าวใจจริงนะคะ
และที่สำคัญไม่ลืมอวดรูปใต้น้ำให้แฟนได้ชมกันด้วย
ก็เป็นดำน้ำแบบไม่ลึกมากค่ะเพราะว่าใช้แบบสน็อกเกอร์นะคะ

เห็นแบบนี้แล้วก็เออรู้สึกว่าเออดูปากการงปากการัน
และที่สำคัญโฟกัสที่ความแซ่บหน่อยนิดนึงนะคะ
ตอนนี้เขาหุ่นดีแล้วนะแอบแซวนิดนึง
เออฝ่ายชายไปแล้วมาที่ฝ่ายหญิงกันบ้างคุณผู้ชมค่ะ
ไปอุ้ยเป็นยังไงบ้างล่ะ น้องนาวที่สานาทมีคนเขาแซวบอกว่าบทแม่เบี้ยทำเหตุ น้องนาวใช่ไหมเนี่ย
บอกให้น้องเนี่ยเซ็กซี่ขึ้นไปเลยนะคะใส่ชุดว่ายน้ำค่ะไปเที่ยวทะเล
ไปเที่ยวทะเลก็ต้องใส่ชุดว่ายน้ำนะคะปล่อยภาพความแซ่บออกมาเลยจ้ะเซ็ตแบบนี้
ไม่ต้องสืบนะคะว่าใครเป็นตากล้องพี่นิววงศกรหวานใจของเขานั่นแหละค่ะ
ถ่ายให้แค่ไหนก็โพสต์โชว์ได้แค่นั้นนะจ๊ะเพราะว่าผ่านไฟเขียวจากพี่นิวมาแล้ว
ต้องบอกว่าโอ้โหน้องนาวเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งสาวแซ่บเนาะที่เราเห็นบทบาทว่าเออแซ่บขึ้นทุกวันเลย
แต่ว่าคุณผู้ชมไม่ต้องกลัวนะคะได้รับอนุญาตและไม้เรียวในมือไม่ต้องสั่นนะจ๊ะ

รอบหน้าขออนุญาตพี่นิวแทนน้องนาวขอแบบเต็มตัวได้ไหมคะ
อันนี้มันมาแบบ ขอดูแบบเรียวขาสวยของน้องด้วยได้ไหมคะ
จัดรูปคู่นิดนึงนะคะพี่ค่ะรออยู่ ค่ะ อันนี้ก็ดีนะคะ จาก